สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วสามคนวันนี้นะเจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้ง
ใช่ครับแม่หายไปหนึ่งอาทิตย์

ใช่ครับ โอ้โหกำลังจะตอบ
คุณเนี่ยไปปล่อยโคกันเหรอฮะ
วันนี้เนี่ยเริ่มต้นวันจันทร์ด้วยก็ต้องเล่าถึงเรื่องของข่าวดี
คัญเลยนะคะกับโครงการคนละครึ่ง
เห็นบอกว่ามันไม่ได้ดีเฉพาะผู้บริโภคอย่างเรา
คุณจูด้งคุณชิสาเรื่องของเรื่อง ร้านค้าเขาก็อยากจะเข้าโครงการคนละครึ่ง

เปิดโอกาสให้กับร้านค้าใหม่ได้เข้าโครงการนี้ด้วยครับ
นี่เลยฮะเขาบอกว่าเริ่มแล้วนะกับร้านค้ารายใหม่
ที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง

โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทางภาครัฐเขาเปิดโอกาสให้
ร้านค้าใหม่สามารถร่วมลงทะเบียนโครงการได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้า
ตั้งแต่เช้าแล้วยาวไปจนถึงสี่ทุ่มคืนนี้นะ
และจุดบริการของธนาคารกรุงไทย
โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม
ก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้
บางร้านบอกโอ้ยฉันลงทะเบียนเมื่อเช้าเหม็นได้เลยใจเย็น
ใจเย็นมันยังมีร้านใหม่อีกหลายร้านที่เขาลงทะเบียนกันนะคุณชิสานะ
ใช่แล้วค่ะแล้วคุณสมบัติของร้านค้า
ที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เนี่ย

โดยจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ
อย่างแรกนะคุณจะต้องเป็นกิจการร้านค้าที่ตรงตามหลักของโครงการ
อย่างเช่นประกอบการเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป
หรือบริการก็ได้เช่นร้านนวดทำเล็บทำผมนะคะ
อย่างที่สองก็คือว่าร้านของคุณต้องไม่จดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคล
อย่างที่สามคือไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นร้านค้าแฟนชายค่ะ
ถ้าหากว่าคุณสมบัติครบตรงตามนี้แล้วก็สามารถลงทะเบียนทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ
แล้วก็จะรู้ผลที่บ้านรอดูผ่านทางแอปถุงเงินได้ภายในสามวันเลยนะคะ
คนบอกร้านค้าแล้วเคยลงทะเบียนไปแล้วกับคนละครึ่งเฟสเก่าที่ผ่านมาต้องทำไง
เขาได้ลงไปเรียบร้อยแล้วอัตโนมัติได้ต่อไปกับเฟสห้าแล้ว
ไปได้เลยนะคะส่วนผู้บริโภคอย่างเราถ้าเป็นผู้บริโภครายเก่าก็กดยืนยันต่อนะคะ
ส่วนผู้บริโภครายใหม่เดี๋ยวมีการลงทะเบียนกันวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะคะ
ก็ดีทั้งผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเรา
ผู้บริโภคบางคนบอกอุ๊ยไม่เอาหรอกสิทธิ์คนละครึ่ง

พักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าจะให้ดูเรื่องของจราเข้คุณ
ใช่ครับเห็นเขาบอกว่ามีคนไปเจอจอระเข้ครับ
ไม่ได้เจอในป่านะเจอในบ้านคนนี่แหละครับ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามต่อในช่วงหน้าครับ

ใช่ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกับพวกเราด้วย
ครับ ใช่ครับที่ ไลน์แอดไทยรัฐทีวีนะครับ

ทุกข้อความเดี๋ยวจะขึ้นสดตรงนี้เลย

แล้วช่วยพิจารณาหน่อยว่าในกรุงเทพมันมีจริงเหรอ

จราเข้ฮะเขาบอกว่าเจอจราเข้ตัวเป็นๆถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
เจออยู่แถวย่านเจริญกรุงซอยร้อยเจ็ด
ไปดูหน้าตามันหน่อยแล้วดูภาพนี้ด้วย
แล้วพินาดูซิมันจริงหรือไม่
คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องครับ
กู้ภัยฮะเขาได้รับภาพนี้มาแล้วก็ได้รับแจ้งมาจากชาวบ้าน
ว่าเจอจราเข้ไม่ทราบสายพันธุ์

อันไหนก็ไม่สนใจอะจราเข้ก็กลัวแล้วไหมเนี่ย
ไอ้พันวางเอาไว้ก่อนไปจับมาให้ได้ก่อนว่า

เขาคาดการณ์ว่าความยาวประมาณอยู่ที่สักหนึ่งเมตรได้
เขาบอกว่าอยู่ตรงแถวคูน้ำในบ้านพักเลขที่แปดศูนย์สี่ทับหนึ่ง
ถนนเจริญกรุงซอยร้อยเจ็ดแขวงวัดพระยาไกรเขตบางคอแหลม

ถ้าในกรุงเทพเอาจริงที่จะเจอได้อะ
คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแบบนี้มีแต่ตัวเงินตัวทอง
คุณผู้ชมทีมกู้ภัยก็ลงไปตรวจสอบที่บ้านดังกล่าวนะครับ
ก็พบว่ามันเป็นบ้านจริงนะย่านนั้นเนี่ยตรงนี้

แล้วปลูกใน รอบรั้วขอบชิดในพื้นที่ประมาณสักไร่หนึ่งเห็นเห็นไหม

ภายในมีต้นไม้และคูน้ำอย่างที่เห็น

แล้วมันมีอะไรคูน้ำเหมาะแก่
การอยู่อาศัยของจราเข้เลย สภาพแวดล้อมเหมาะมากแล้วเอ๊ะมา
ได้ยังไงล่ะฮะเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะเขาก็พยายาม
ไม่มีปลาดุกหรอกผมไม่กลัวปลาดุกตอดขาหรอก
กล้าลงไปไหมอะ โอ้โหถ้าลงไปแบบนี้ปลาดุกตอดขาก็ใจสั่นแล้วครับ เออนั่นน่ะสิมันไม่มีปลาดุกหรอกผมไม่กลัวปลาดุกตอดขา
กลัวไอ้เข้นี่แหละจะมางับขา ถ้างับทีนะมันบิดโอ้โหขาไม่เหลือเลยนะ
เนี่ยพี่เขาก็ใจเด็ดมากแล้วก็ลงไปหา
โอ้โหหาแทบตายยังไงก็หาไม่เจอนะครับ
ครับหาเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชั่วโมงเลยประมาณหนึ่งชั่วโมงได้
โอ้โหเจ้าของบ้านนี่ครับเขาถอนถอนกำลังไปก่อน

ว่าไม่ได้เลี้ยงจราเข้ตัวดังกล่าวไว้นะ

เออแล้วมันโผล่มาอย่างนี้เนอะ
ไม่ได้เลี้ยงจริงแล้วก็เคยเห็นจราเข้ขึ้นมาปรากฏกายเนี่ย

นี่ไงมันก็เลยกลับมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าเนื่องจากภายในบ้านเนี่ย
ก็มักจะพบงูแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานอื่นๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ
คือต้องบอกแบบนี้ถ้าแกเคยเจอแล้วเนี่ยนะ

เพราะอะไรรู้ไหมแถวนั้นมันเหมาะมากที่สัตว์พวกนี้มันจะอยู่

ระบบนิเวศเป็นเลิศจริงนะคะ
พอเจ้าของบ้านแกได้พบกับทั้งงู

ที่เจอจราเข้อย่างนี้เหรอ?

แต่จราเข้เนี่ยมันมันยิ่งกว่าเนอะ

แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยครับ
นี่ไงพี่เขาก็พยายามหากันแต่ยังไม่เจอ
ดูเรื่องราวของแก๊งเช็ดกระจกออกอารวาสนะคะล่าสุดเนี่ยใช้เด็กมาล่อค่ะเรียกกันว่าหากินบนความสงสารอะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตาม
แต่ผู้ประกอบการเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วครับ
เลยต้องรวมตัวกันเลยกับห้ายี่ห้อดัง

ไวยำยำนิชชินมาม่าและซื่อสัตว

เขาจะรวมตัวกันแถลงข่าววันนี้แหละครับ
เพื่อชี้แจงต้นทุนต่างที่มันสูงขึ้น
เขาจะบอกเลยนะว่าทำไมเขาต้องขึ้นราคา
และจะบอกกล่าวไปยังกระทรวงพาณิชย์
ว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องเผชิญกับภาระต้นทุนมากแค่ไหน
ซึ่งก็น่าจะถึงเวลาที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย

นั่นคือทางฝั่งของผู้ผลิตเขาจะว่าแบบนี้
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ผลิตแต่ละรายเนี่ย
ต่างยื่นขอปรับราคากันเองแล้วเพราะว่า
ภาระต้นทุนวัตถุดิบหลักโดยเฉพาะ แป้งสาลีและน้ำมันปาล์ม

ทำให้ทุกยี่ห้อต้องแบกต้นทุนที่สูงเหมือนกันหมดนั่นแหละ
แต่เขาเตรียมจะชี้แจงในวันนี้ว่าทำไมเขาต้องปรับขึ้น
ต้องยอมรับนะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

ที่จะรับประทานอาหารในราคาที่ประหยัดและอิ่ม
ก่อนหน้านี้ฮะร้อยตีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายใน
ก็เคยบอกว่า ทางกรมการค้า ภายใน เนี่ยกำลัง พิจารณา เรา เรา คงไม่ได้มีเกณฑ์นะครับว่า
ปรับขึ้นราคา บะหมี่ กึ่ง สำเร็จรูป กี่ บาทกี่ สตางค์ ถือว่า
หลังจากผู้ผลิตเนี่ยเขาขอปรับขึ้นซองละสองบาท
ก็คือไอ้ห่อเล็กที่เราเห็นทั่วไป
ปกติมันจะประมาณสักหกบาทเพิ่มอีกสองก็เป็นแปด
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะคะคุณจูด้งฮะ

ก็ไปดูสินค้าอื่นนั้นบ้างอะนะคะไม่ใช่แค่มาม่าหรือว่า
แหล่งข่าวจากร้านค้าส่งและค้าปลีกในย่านกรุงเทพเนี่ย
เขาบอกนะว่าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมมาจนถึงวันนี้เนี่ยค่ะ
มันก็เป็นไปตามต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันเอ่ยหรือว่าค่าเชื้อเพลิงต่างนะ
ซีอิ๊วหวานตราง่วนเชียงขวดแปดร้อยกรัมเนี่ยขึ้นยี่สิบบาทนะจากห้าสิบห้าบาทเป็นเจ็ดสิบห้าบาทนะ
ใช่ครับน้ำตาลทรายทุกยี่ห้อเนี่ยโอ้ยขึ้นหนึ่งบาทต่อถุงหนึ่งกิโลกรัมครับ ครับ
ผงชูรสเนี่ยขึ้น สิบ บาทต่อถุง หนึ่ง กิโลกรัม จาก เก้าสิบแปด บาทเป็น หนึ่งร้อยแปด บาทครับ
แล้วก็ผลไม้กระป๋องยี่ห้อมาลีก็ขึ้นร้อยละ สิบสอง หรือ สิบเอ็ด บาทต่อกระป๋องจาก แปดสิบห้า บาทเป็น เก้าสิบหก บาทครับ ครับ
ทั้งนี้นะครับนายสมชายพอรัตนเจริญนะครับนายกสมาคมค้าส่งและปลีกไทยบอกว่า
อย่าเพิ่งตกใจแต่ทำใจยากนะ
เขามีข่าวขึ้นมาสักพักนึงแล้วนะ
แต่คุณสมชายบอกอย่างนี้ฮะอย่าเพิ่งตกใจกับสินค้าที่ขึ้นราคา
เพราะยังมีสินค้าอีกหลายชนิดที่จะปรับตัวลงในเดือนนี้ด้วยนะ
คือตอนนี้สินค้าหลายอย่างมันเริ่มที่จะขาดตลาด
แสดงว่าสต๊อกมันต้องรอเพื่อราคาใหม่นั่นไง

แต่ก็มีสินค้าที่เตรียมจะปรับลงอย่างเช่นน้ำมันปาล์ม
จากก่อนหน้านี้เคยขายที่เจ็ดสิบบาทต่อขวด
ตอนนี้จะลดลงเหลือห้าสิบห้าบาทต่อขวดและมีแนวโน้มจะลดลงอีก
ว่าจะสักห้าสิบบาทต่อขวดน่าจะพอเห็นนะฮะ
ส่วนน้ำมันถั่วเหลืองจะมีการปรับลดลงหรือไม่
คาดว่าจะอยู่ที่ทัก หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ บาทต่อขวด

แต่ก็หวังว่าขอให้ได้ปรับลงบ้าง
น้ำมันมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะ
ที่แทบทุกครัวเรือนเขาต้องใช้กัน
น้ำมันพืชเนอะว่ากันไปเรื่องของราคาสินค้า

ส่วนใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวกันเอง

แต่ถ้าราคาสูงด้วยและอาหารที่ได้น้อยแบบนี้ด้วย
คุณผู้ชมดูถุงเบอร์เริ่มเทิมเลย
แต่ว่าอาหารที่อยู่ในถุงนิดเดียว

แต่อย่างนี้นะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ

เราเห็นคนที่เขาถ่ายนี่คือผู้บริโภค แต่เดี๋ยวเราต้องไปถามคนขายด้วย ใช่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งสองฝ่ายแน่นอนแต่ว่าเอาในมุมของคนกินก่อน
คุณเห็นแบบนี้คุณจะรู้สึกเหมือนเจ้าของโพสต์ไหมนี่คือยำราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าราคานี้มันไม่สมกับที่เธอจ่ายไปเธอเห็นเรื่องแบบนี้ก็เลยมาโพสต์ไว้ในกลุ่มผู้บริโภคอะนะคะ
มีคนที่เขามาดูคอมเมนต์เขาก็มาดูแล้วก็มาเมนต์อีกต่อไปเยอะเลย
มีลาบเป็ดทอดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทยำวุ้นเส้นทะเลถุงนี้แหละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
และข้าวเหนียวอีกสิบห้าบาทรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเธอจ่ายสองร้อยเจ็ดสิบ
แต่เพราะเอิญว่าเธอมีโค้ดส่วนลดนะคะ ก็เลยหักไปเหลือต้องจ่ายสองร้อย สามสิบสองบาท อ้าว เฮ้ย
ก็ไม่แพง ฟังดูดีโอ้ฉันได้ส่วนลดก็โอเคแฮปปี้
แล้วเธอก็บอกว่าตอนนั้นเธอหิวเธอหิวก็เลยกดสั่งไปซะหลายเมนูเลยนะคะครับ
ทีนี้ยังไงต่อ นี่นะฮะโอ้โหร้อยสามสิบห้าบาทเลยใช่ไหมครับ
ต่อมานี่ครับทีมข่าวครับเดินทางไปยังร้านขายอาหารดังกล่าว
ที่อยู่ในพื้นที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงหน่อยว่ามันเป็นอย่างไร
นายสุรเชษครับอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าอะ
เนี่ยฮะคนนี้คนนี้เขาบอกว่าก็ยอมรับนะว่ายำวุ้นเส้นที่ลูกค้าสั่งไปนั่นน่ะ
ที่โพสต์นั้นเป็นเมนูจากทางร้านจริงนะ
ซึ่งเป็นปริมาณที่ร้านเขาขายตามปกติ

แต่อาจจะเป็นเพราะทางร้านเนี่ยใช้ถุงที่ไซส์ขนาดใหญ่กว่าร้านอื่นร้านทั่วไปนะครับ
เขาบอกว่าไซส์ถุงของเขาคือแปดคูณสิบสองนิ้ว
มันเท่ากับสมุดของเขาเลยอะค่ะสมุดเมนูของเขาอะ
เออมันเลยอาจจะทำให้ดูน้อยไปหรือเปล่า

แล้วเวลาเราเทอาหารไปมันก็เลยจะดูน้อยใช่ไหม เออ
นี่ครับ คุณผู้ชมเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าขาย ทุกเมนูนั้นจะทำตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
เท่ากันหมดนะฮะไม่ว่าหน้าร้านหรือว่าสั่งไรเดอร์ก็เท่ากัน

ดูเทให้ดูบางคนบอกว่ารายเดอร์สั่งผ่านรายเดอร์น้อยไปกว่าหรือเปล่า
กว่าหน้าร้านหรือเปล่านี่เขาบอกว่าเท่ากันเนี่ยดู
พอเทออกมาก็เต็มจานดู นี่ก็ยำนะ
นี่คือยำวุ้นเส้นทะเลที่คุณลูกค้าคนนั้นเขาสั่ง

แล้วดูค่ะกุ้งปลาหมึกก็มาเต็มอยู่นะ
ใช่ครับแต่ว่าราคาเนี่ยถ้าเป็นยำวุ้นเส้นทะเลเนี่ย
หน้าร้านเขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ
แต่ว่าถ้าสั่งผ่านรายเดอร์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
เนื่องจากต้องแบ่งกำไรให้กับเดริเวอรี่เจ้านั้นด้วยครับ

แต่ว่าพอเราได้เห็นแม่ครัวเห็นเชฟ

ทางร้านเขาก็น่ารักนะน้อมรับคำติชม
เขาบอกอะไรที่แก้ไขได้ทางร้านก็ยินดีจะปรับปรุงนะ
อย่างเรื่องยำวุ้นเส้นทะเลที่ลูกค้าอาจจะมองว่าเออน้อยเกินไป
ทางร้านเขาบอกได้ครับเดี๋ยวจะปรับเพิ่มปริมาณวุ้นเส้นให้เหมาะสมต่อไป
แม้ว่าปัจจุบันวัตถุดิบที่นำมาปรุงจะราคาสูงก็ตาม ใช่
อันนี้ดิฉันก็เศร้าไปกับเขาเศร้าแทนเขาว่างั้นเถอะ

กัดฟันบางทีคนขายก็ต้องยอมนะ
เพื่อลูกค้าผู้บริโภคให้ได้ทานของอร่อยราคาถูกก็ต้องยอมขัดทุนบ้าง

พูดยากจริงเรื่องนี้บอกตรง

เห็นใจทั้งผู้ค้าและเห็นใจทั้งผู้บริโภค

เราซื้อเราก็อยากได้เต็มเยอะถูกไหม

คุณผู้ชมใครที่อยู่กรุงเทพครับ
มักจะเจอแก๊งนี้ครับแก๊งเช็ดกระจก
ล่าสุดครับใช้เด็กเพื่อเรียกความสงสารครับ

นี่คือเด็กหญิงครับตัวน้อยอายุประมาณราวสัก สี่ถึงหก ขวบครับเนี่ย
ถือผ้าหนึ่งผืนด้วยเอามาทำอะไร
เอามาเช็ดกระจกครับให้กับรถที่จอดติดไฟแดงอยู่
เพื่อเรียกคะแนนความสงสารครับจากผู้ใช้รถใช้ถนน
แล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ณแยกรัชดาราชลาดพร้าวนะครับ
กรุงเทพใครผ่านแยกนี้นะ มักจะเห็น คุณชนะผ่านบ่อยแล้วฮะ โอ้โ ฮ
คือผ่านบ่อยแยกนี้จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าไอ้แยกนี้รถมันติดติดมาก
มันเป็นเส้นตัดระหว่างเส้นรัชดากับลาดพร้าว
เพราะฉะนั้น แล้วยิ่งตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง
ติดนานหน่อยเราก็มักจะเห็นคนมาขายอะไรบ่อยนะ

ใช่เข้าทางเขาเลยนะเนี่ยแบบนี้รถกำลังติดเลย
เนี่ยความสูงของเด็กเนี่ยเห็นเขาบอกว่าไม่ถึงฝากระโปรงรถด้วยซ้ำนะ
โอ้โหเหมือนมาเรียกความสงสารมากกว่าหรือเปล่านะฮะแบบนี้
แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคน ขี่ นี่นี่นี่
นี่อะนี่เลยเห็นไหม เหมือน ผู้ปกครองหรือเปล่าเขามาทำอะไรคะ
มาซ้อนท้ายแล้วก็รับเด็กไปนะฮะเวลาที่ทำงานเสร็จแล้วอะไรแบบนี้
เหมือนเป็นการใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
คือเขาว่าอย่างนี้ด้วยนะหลายคนที่ผ่านไปแยกนั้นบ่อย
อย่างเช่นตัวผมผมก็เคยเห็นไอ้ภาพแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ
เด็กตัวเล็กบางคนก็เด็กโตหน่อยก็ว่ากันไป
คือหลายคนเขาเป็นห่วงอะไรเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของเด็ก
ให้มาเดินเอาพูดตรงนะ ขายพวงมาลัยหรือว่าขายนู่นขายนี่
ตามสี่แยกไฟแดงต้องบอกก่อนนะถ้าตามกฎหมายนะ
เป็นไงเขาไม่อนุญาตนะมันผิดกฎหมายนะ
ถูกเขาไม่เคยมีกฎหมายออกมาเลยเนี่ย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครห้ามขายอะไรกล้วยแขกกล้วยทอดดอกมกดอกไม้
ก็ต้องพูดกันตรงแบบนั้นนะใช่ใช่
แต่อย่างนี้ฮะทางเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเขาเคยโทรศัพท์ไปประสานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้มาช่วยตรวจสอบแต่อย่างนี้ฮะทางกระทรวงเนี่ยในตอนนั้นที่ปลายสายรับแล้วคุยกับเจ้าของโพสต์อะ
เขาบอกว่าตัวเขาไม่มีอำนาจจับกลุ่มต้องให้ทางตำรวจเนี่ยไปจัดการ
แต่อย่างนี้ละกันถ้ามองว่ามันเหมือนกับเป็นการคาบเกี่ยวในการ
จะลงมาจัดการเรื่องนี้ทั้งหน่วยงานพัฒนาสังคมรวมไปถึงทางตำรวจอาจจะต้อง
ร่วมบูรณาการกัน มาด้วยกันเลยไหมล่ะ มาด้วยกันเลยนะ
จะได้มาช่วยดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะจริงมันไม่ได้มีแค่แยกนี้แยกเดียว
เขาให้ยังไงรู้ไหมให้เด็กเนี่ยนะถือขวดน้ำ
เออ ที่ข้างในเนี่ยมันเหมือนเป็นน้ำฟองสบู่อยู่แล้วแล้วก็จะเจาะเจาะไอ้ฝาให้เป็นรู เหมือนน้ำยาอะไรสักอย่าง ค่ะ
แล้วเดินไปตามรถเนี่ยที่จอดติดไฟแดงแล้วก็บีบไอ้น้ำยาเนี่ยที่กระจกแล้วเช็ดทันที
ใช่แล้วผ้าที่เช็ดก็ขอโทษนะพูดตรงมันก็ไม่ได้สะอาด
ส่วนคนที่อยู่ในรถพอเด็กเขาเช็ดแล้วก็ต้องจำใจให้ถูกไหม

เป็นไปได้สูงมากที่สุดท้ายเงินจะไปอยู่กับตัว

เราเห็นจนชินตาบางคนก็อาจจะเหมือนปล่อยผ่าน

ถ้ามีคืบหน้าอะไรเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะคะ
ครับมาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าตกอกตกใจจริง
คนใช้รถใช้ถนนขับผ่านไปแล้วอยู่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ลงทุนเดินข้ามฝั่งจากอีกฝั่งหนึ่ง
มาตัดหน้ารถเพื่อที่จะขอเงินนะครับ
ต้องมีตัว O กับตัว T ต้องมีตัว O แล้วก็ตัว T ไม่ทำไง
เนี่ยแบบนี้เลยอะเนี่ยในคลิปเขาเขียนไว้เลยนะ
บอกเตือนภัยกลางวันแสก
มีผู้หญิงเดินมาแล้วค่ะโบกรถกลางทางอย่างนี้เลย
คนนะไม่ใช่ผีเอาบอกไว้ก่อน
เรื่องของเรื่องครับคุณผู้ชมฮะเจ้าของคลิปนี้เข้ามาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เขาบอกว่าโดนกันมาหลายคนแล้ว แถวนี้คือถนนสายตาคลีหัวหวาย
ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ผู้หญิงรายนี้ฮะยืนอยู่ริมถนนพอเห็นว่ามีรถขับผ่านมา ครับ
เธอก็รีบออกตัววิ่งมาเลยนะแล้วเหมือนกับว่าจะมาขวางหน้ารถ
ขอเงิน รถมันก็ต้องจอดถูกไหมไม่อยากชนอะ

ตัวเจ้าของคลิปนะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย
พอไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล มีคนมาคอมเมนต์

ถูกค่ะแล้วมีคนเขารู้จักด้วยนะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคนที่มาเม้นต์เนี่ยเป็นชาวนครสวรรค์นั่นแหละ
แชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน

โบกรถขอเงินแล้วอ้างว่าจะขอเงินมาเติมน้ำมัน
แล้วถ้าไม่ให้นะด่าด้วยค่ะคุณ

โอ้ดูสิคะคุณเกียรติศัพท์ของเขาไปเรื่องลือมาก
ด่าอะไรอย่างนี้ไม่ว่าหรอก
แต่มาขวางเนี่ยเดี๋ยวจะชนแล้วเป็นเรื่องเป็นราว

คนในพื้นที่เขาก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะมันอันตรายจริงอย่างที่คุณชนะบอกอะค่ะ
ว่าเรื่องไถเงินเนี่ยมันก็มันก็พอปฏิเสธกันได้
แต่ถ้าหากว่ามาเร็วรถขับไม่แบบเบรกไม่ทันอย่างนี้
ชนบาดเจ็บเป็นเรื่องเสียชีวิตก็เป็นเรื่องอีก

อีกหนึ่งเรื่องที่อันตรายเหมือนกัน
โอ้โหถ้ามาแบบว่าเร็วนะ
ก็คือเวลาฝนตกพื้นกระเบื้องมันลื่น
อยากให้ระวังจริงไม่งั้นอาจจะเหมือนกับสาวคนนี้ครับ
ที่นี่มีหมูเรียน
โอ้ย

เราต้องไปสำรวจพื้นหน้าบ้านตัวเอง
เลยนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีดูคลิป
อะไรพวกนี้แล้วอะ ระแวงแล้ว

ลื่นอย่างนี้บ้างหรือเปล่าซึ่งก็เคยเป็น

ตอนนั้นกำลังเช็ดรถล้างรถอยู่นะ
น้าบ้าน แล้ว พื้นมันเอียง สบาย สบาย

ไปดูเรื่องของกาแฟหน่อยไหมนะ

แต่ผมไม่ชอบกินกาแฟแต่ชอบแกนะรู้ยัง
ไปดูหนุ่มคนนี้เห็นเขาบอกว่าเขาจีบผู้หญิงคนหนึ่งนะ
โอ้โหพยายามมากเลยกินกาแฟไป
เฮ้ย เรื่องราวมันยังไงเนี่ยคุณจูด้ง
ไอ้เต้าดูแลเขินเลยอะ
อย่างที่เขาว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
พี่หนุ่มคนนี้เห็นไหมเขาถ่ายคลิปตั้งแต่วันแรกเลยนะ
โดยเขาเข้าไปจีบสาวคนนี้นะครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่หกสิบวันหรือว่าสองเดือนเองนะ
แล้ว ในช่วงเวลาหกสิบวันหรือสองเดือนเนี่ยเขาทำยังไงครับ สองเดือน
เขาซื้อกาแฟที่ร้านนี้นะ

สุดจัดนี่นะโหหวานกลมจริงนะ
สุดท้ายสาวคนนี้เขาก็ใจอ่อนครับ

แสดงความยินดีด้วยก่อนนะฮะแต่เล่าถึงที่มาของคลิปด้วย
ชาวเน็ตมาดูคลิปนี้คุณเชื่อไหมกี่วิว

เป็นล้านวิว ล้านห้าแสนวิวเข้าไปแล้ว โอ้โห

แล้วเขาโพสต์คลิปนะพร้อมกับแคปชั่นว่าวันนี้เป็นยังไง
วันต่อต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมนะจ๊ะ
โอ้โหหวานน้ำตาลขึ้นตาเลยทีเดียว
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะบางคนดูแล้วก็เขินแทนนะ
โอ้โหนอกจากติดใจกาแฟแล้วยังติดใจคนชงกาแฟด้วย

บางคนมาถามพี่กินไปกี่แก้วนะสามสิบสาม

เขาบอกน้ำตาลในเลือดเขายังปกติแต่ที่ไม่ปกติคือหัวใจ
หัวใจหัวใจให้เธอไปแล้ว
ถ้ามาลองคิดเป็นจำนวนเงินเล่นอันนี้คิดเล่นนะ

บอกว่าเขาทุ่มเทเท่าไหร่ถึงได้เธอมาอย่างนี้ใช่ไหม

กาแฟก็ตีสักห้าสิบหกสิบอะหกสิบแล้วกัน

รักนี้ลงทุนไม่ถึงสองพันหรอ
เฮ้ยแต่เขาใช้ความตั้งใจเพราะใช้เวลาสองเดือน
นี่แหละมันมีค่ามากกว่าเงิน
ถูกใช้ความพยายามบางทีเขาอาจจะขับรถมาจากต่างที่ต่างถิ่นไกลกว่านั้นก็ได้
เป็นได้ เออไอ้ตัวเราแหม คืนนึงเป็นหมื่นยังไม่ได้จับแขนเลยนะบางที
เขาใช้เงินถูกที่ถูกทางอันนี้ใช้เงินไม่เป็น

สงสัยจะยอมรับความจริงไม่ได้

บางทีก็คิดนะว่าเราทำอะไรลงไปก็ไม่รู้
ยินดีกับคู่นี้ด้วยแล้วกันเนอะใครทางนี้
ใครที่ชอบห่อหมกให้มาเลย
เพราะว่าเรามีร้านห่อหมกทะเลย่างสุด
จะอร่อยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองนะฮะ
อยู่แถวสามเพลงบอกเลยนะคะว่าแซ่บและน่ากินสุดเลย
แต่จะน่ากินขนาดไหนติดตามพร้อมกันในช่วง
สบัดรอบกรุง
ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับร้านห่อหมกทะเลย่างอ่าวมะนาว
ร้านคุณป้าแกอยู่สำเพ็งนะ อยู่ตรงถนนมังกร
แยกไทยสิริเป็นหนึ่งร้านที่เราได้ชิมแล้วรู้สึกว่าอร่อยมาก

เราสั่งไปเป็นปลากับกุ้งนะ แล้วก็เพิ่มไข่ต้มด้วย

เราราดไปแบบนี้เลยเพราะเราชอบกินหอมกับกระเทียม
อยากให้ทุกคนไปลองอร่อยจริง
มันเป็น เมนูที่ง่ายแสนง่ายแต่อร่อยและอิ่ม กินยั่วกันอย่างงี้
ถูกต้องแล้วคุณดูค่ะเขาตักข้าวเต็มชาม

แกะมาสดร้อนอย่างนี้โปะเข้าไปเลยค่ะ
บนข้าวสวยพร้อมมีไข่ต้มอีกต่างหาก
ที่สำคัญกินให้แซ่บตรงนี้
น้ำพริก น้ำพริกน้ำปลา จริง
กินอวดแล้วแบบนี้ยั่วกันเลย
บอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านห่อหมกทะเลย่างอ่าวมะนาวของป้าจันนะคะ
ตั้งขายบริเวณถนนมังกรแยกไทยสิริที่ตลาดสำเพ็งนะ
ใครไปแถวนั้นหรือว่าคุ้นเคยคงจะนึกออก
ร้านนี้เขาเน้นไปที่ห่อหมกทะเลค่ะมีทั้งปลากุ้งปลาหมึกไข่แมงดาปูก็มี
ห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

ห่อหมกปลาและห่อหมกจุ้ง

เพิ่มไข่ต้มอีกสักใบโอ้โหฟินเลยครับ
อร่อยด้วยทางร้านเขาบอกว่ามีพริกน้ำปลาที่เป็นสูตรเด็ด
รับเฉพาะราดแล้วก็ปรุงให้อีกด้วย

พริกน้ำปลาหรือจะเรียกน้ำปลาพริกเนี่ย
บางครั้งบางคราวมันก็มีสูตรเด็ดอยู่เหมือนกันนะ
ผลต่อความรู้สึกของคนทานนะบางที่เค็มไปบางที่เปรี้ยวไปเผ็ดไปมันไม่ได้
แล้วเวลาฝานพริกหรือหั่นกระเทียมแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
แล้วรสสัมผัสก็แตกต่างกันด้วยอย่างกระเทียมถ้าหั่นแบบเป็นฝานแบบเป็นแบบชิ้นเล็กๆบาง
จะได้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นชิ้นหนาหน่อยมันเป็นท่อนก็ได้อีกแบบ
จริงค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของป้าจันเลยจริง
ใครแวะไปตลาดสำเพ็งคุณจะไปซื้อของเครื่องประดับกระจุกกระจิกเสื้อพ่งเสื้อผ้าอย่างเดียวไม่ได้

ค่ะสนใจสิแคปหน้าจอนี้เอาไว้ได้เลยนะเผื่อว่าไปถึงแล้วจะได้โทรหาป้าจาน
สั่งเผื่อไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวหมด
จริงเพราะว่าอะไรไปเดินตลาดสำเพ็งมันต้องใช้แรงเยอะ
ลากกระเป๋าใหญ่อะ เออบางทีหมดแรง
จูด้งนะใช่ครับส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะ ดูเรื่อง ของความสนุก กันเลย คุณจะ ไปไหนคุณจะไปไหนอ๋อไปดูเลย
ฮะเอาอย่างนี้คุณผู้ชม
ใครที่ชอบเรื่องนี้บอกเลยว่าน้องคนนี้ครับ

หัวซุดถึงกับเจ้าเข้าจะเจ้าเข้ายังไง

โอ้ โอ้

คุณจูด้งคุณไปตามหมอปลามาเลย
น้องเขาไปตาเหลือกอะเขาเป็นไรอะ ของเข้ามา พูดที

แต่กินปกติก็ได้นี่นะ ใช่ เออ

คือมันอร่อยใช่ไหมฮะ

ถ้าสูดแรงมันอาจจะออกจมูกได้นะ

ริงนะ อย่างที่ญี่ปุ่นอะ คนที่เขาทานราเมงทานบะหมี่อะเขาต้องสูด หมายถึงอะไร อืม ต้องเสียงดัง ๆ แสดงออกถึงว่าเชฟทำอร่อยมาก นั่นคือวัฒนธรรมเขา จริง อันนี้เรื่องจริง
แต่อย่างคนไทยเราพอมากินกินสูตรดังแล้วมันบอกว่าเออมันไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง มันไม่เหมือนกันด้วยแต่สูตรแล้วตาเหลือกเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
อร่อยจริงอร่อยล้ำ ใช่ไปดูสกิด
สองครับหนุ่มน้อยคนนี้เวลาที่ใครถามเรื่องแฟนเนี่ย

แต่หนุ่มน้อยคนนี้ตอบซะแม่เนี่ยโอ้โหหงายเงิบเลยครับ
นี่ เป็นไง เฮ้ย
มาก โดนใจไหมตอบแบบดาราเอาดินี่ฮะ
หนุ่มน้อยคนนี้เขาตอบว่าอะไรแม่เขาถามนี่ลูก

ลูกชายก็แสดงสีหน้ายิ้มแย้มเลยแล้วก็หันมาตอบด้วยความมั่นใจ

เออเข้ากับเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้

เจอคำตอบแบบนี้คุณแม่ก็หัวเราะยกใหญ่เลย
เพราะว่าลูกชายเนี่ยแสดงจุดยืนที่เป็นไงฮะ

เขาบอกว่าโฟกัสที่การเรียนการเล่น
เรื่องแฟนเอาไว้ก่อน
ช่วงนี้ ยังไม่มีแฟนขอโฟกัสไปที่งานอย่างเดียว
เป็นคำตอบ ตอบแบบเลือกได้ ตอบแบบดารา
ต่อ เป็นไงเอาโบนัสไปหกเดือน
เออ ดี ตอบแบบนี้แล้วได้โบนัสก็ดี ค่ะเยี่ยมไปเลย
สำหรับคุณผู้ชมแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าวติดตามพวกเราแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราบอกเอาไปว่าคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับทางรายการของเราเนี่ย
คุณจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนะเป็นชุดของขวัญจากไทยรัฐเต็มชุดเลยค่ะ

ห้าท่านผู้โชคดีขึ้นมาแล้วนะครับแน่นอนฮะเดี๋ยวเราจะทำการติดต่อกลับไปนะครับ
เพื่อมอบของรางวัลมีอะไรบ้างอะเสื้อ ถุงผ้าและสเปรย์แอลกอฮอล์
ใครที่รู้ว่าเพื่อนตัวเองญาติตัวเองได้รางวัลก็บอกเขานิดนึง
ใช่ครับ วันนี้เราลากันไปด้วยภาพความน่ารักน่ารักเขาบอกว่าโอ้โหเรียกได้ว่า
มารุมมาตุ้มรุมรักอะไรจะขนาดนั้น
จะรักใครรักอะไรต้องรอดูค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วหมดเวลาต้องลาไปแล้ว

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง